ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
วันไหน ทะเลมีคลื่น
เหมือนเสียงสะอื้นของคนรักจากเมืองชน
หนุ่มท่าฉลอมเขาได้แค่เพียงกายตน
ใจเพ่นมองมน คิดถึงคน เมืองชนทุกวัน อะเชิญนั่งก่อนครับ เดี๋ยวผม
หนูถามสักคำเถอะค่ะ
เป็นเพลงที่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงเหรอคะเนี่ย
ใช่เหมือนกับแบบว่าไม่มั่นใจในการที่จะร้องออกมา
เปล่งเสียงได้มันไม่เต็มคำมันทุลักทุเลเหมือนไม่มั่นใจ

ไม่ใช่เพราะว่านึกเนื้อไม่ออกนะไม่ใช่นะเสียงแห้ง
แต่เนื้อเพลงนี้ชัวร์ใช่ไหมคะ ค่ะชัวร์ค่ะ
โอ้แอบหวัดเสียวแทนนี่ยังไปคุยกับกองเชียร์ว่าเอ๊ะตกลงร้อยเปอร์เซ็นต์จริงไหมเนี่ยทำไมดูทุลักทุเลจังเลย
ไม่ทุลักทุเลนะ ไม่ค่ะชอบเพลงนี้ค่ะ
แต่แต่ช่วงนี้เป็นหวัดด้วย เป็นหวัดด้วยโอเค มาลุ้นกับคำตอบกันนะครับตอนนี้ เพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่น บาทคุณบุญช่วยร้องไปแล้วนะครับ
คุณบุญช่วยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณบุญช่วยนักสู้ชีวิตของเราร้อง
ได้ครับ

อ้าว ก็บอกแล้วว่าเป็นเพลงที่ชอบ

รับแล้วสี่หมื่น
น้ำตาน้องเพลนะครับ

น้ำตาน้องเพนจากสุนารีราชศรีมานะฮะ
ก็เป็นศิลปินชาวโคราชนะฮะ

พ่อบอกพูดเป็นเชิงเล่นจริงว่า
แม่ร้องได้เยอะพ่อจะซื้อรถกระป๋อ
แล้วก็แม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อย
เดี๋ยวพ่อหายแล้วพ่อจะได้ขับรถกระป๋อ
ไม่ได้ดีใจขนาดนี้กันมานานแค่ไหนแล้วครับ
ตั้งแต่พ่อป่วยมาค่ะ
ก็ไม่ได้ยิ้มไม่ได้หัวเราะอะไรกันเลย
หันหลังให้กันคุยกันก็คุยแบบ

แห้งไม่ค่อยมีอารมณ์อยากจะคุยอะค่ะ
เพราะในจิตสำนึกของเราคิดตลอดเวลาว่า

ห่วงเรื่องแม่จะกินอะไร

เคยมีเงินเยอะขนาดนี้ไหมงั้นก็ได้คำตอบอยู่ในนี้แล้วล่ะว่าก็คิดกันเลยว่าไม่มีอะไรจะกินคุณป่า
ค่ะที่ซื้อรถเข็นให้แม่แล้วก็ ซื้อแพมเพิร์ต
คิดว่าสี่หมื่นนี่พอแล้วค่ะจะพาแม่ไป
วัดหลวงพ่อคูณค่ะ ค่ะ ดีใจด้วย อนุโมทนาสาธุ
เหมารถให้เขามารับที่บ้านเลยนะครับไปเสร็จแล้วก็เหมารถ
ให้เขาพามาส่งที่บ้านแวะไปเที่ยว
กินข้งกินข้าวกันสักนิดนึงข้างนอก

เหมามาด้วยหนูจะได้ไปกินด้วย
สู้กันต่อไปหาเงินกินก๋วยเตี๋ยวกันสักหน่อยดีกว่า

ก็มาถึงเพลงนี้แล้วครับเพลงที่สี่
เพลงนี้มีมูลค่า หกหมื่น บาทนะครับถ้าพร้อมแล้วทุกท่านเรามาฟังอินโทรเพลงที่สี่

มาแล้วค่ะอินโทรเพลงเป้าหมายอินโทรเพลงหกหมื่น
พี่บุญช่วยฟังแล้วเป็นยังไงคะ

เพลงใหม่ไม่ได้เลยค่ะ

ตอนนี้มาถึงทางเลือกที่สำคัญ
อย่างแรกก็คือคุณบุญช่วยบอกแล้วนะครับว่าไม่รู้จักเพลงนี้เลย
ไม่รู้จักหมายความว่าถ้าจะร้องร้องไม่ได้แน่
ตอนนี้มีอยู่สี่หมื่นบาท
ถ้าไม่ไหวก็บอกผมว่าหยุด

แต่ถ้าคิดว่ามีความหวัง

ในนั้นครึ่งหนึ่งที่ไม่ต้องร้องเพลงนี้

ค่ะเสี่ยงเหมือนกัน
เป็นห่วงเวลาของการตัดสินใจค่ะ

จะเล่นหรือจะหยุดหรือจะยังไง

ทางเดียวตอนนี้คือถ้าจะเล่นต้องใช้ตัวช่วย
คือเสี่ยงแล้วครับ ต้องเสี่ยง อยาก ต้องเสี่ยงต้องเสี่ยงแล้วเล่น

ให้เล่นและใช้ตัวช่วย ป้าล่ะใจป้าบอกว่าไง อยากเล่นเหมือนกัน ก็อยากใช้ตัวช่วยค่ะ ค่ะ
โชคดีเปิดมาแผ่นแรกเป็นข้ามไปเลยนี่ก็ถือว่าเห็งสุดสุด มาเอาใจช่วยกัน ค่ะ
นะครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณบุญช่วยครับ คุณบุญช่วยจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ครับ
มันก็ต้องสู้กันแล้วครับมาถึงเวทีตรงนี้แล้ว
นะครับนักสู้ชีวิตไม่สู้ได้ยังไง

คุณบุญช่วยครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ครับ

มาถึง วินาทีแห่งความตื่นเต้น

ดีที่สุดคือเปิดมาแผ่นแรกแล้วเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลย

ให้เลือกได้โป๊ะเช๊ะออกมาเลย

แม่ให้หนูเลือกได้ข้ามนะแม่นะ
จะได้มีตังค์เยอะนะแม่นะ
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยววัดหลวงพ่อคูณ

ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีเกิดขึ้น

แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก

แผ่นที่สี่ก็คือ

แผ่นนี้กำจัดออกไป

แต่ถามก่อนว่าคุณบุญช่วย

ลูกสาวค่ะเขาป่วยด้วยค่ะตอนนี้

เขาพอจะให้ข้อมูลอะไรได้ไหมฮะ
ก็ถึงเขาบอกได้ป้าก็ร้องไม่ได้

เปิดไปแล้วหนึ่งแผ่นนะครับ

แผ่นที่สองคุณบุญช่วยครับ

คุณบุญช่วยเลือกแผ่นที่

จะบุญช่วยจริงหรือไม่นะครับ

ที่คุณบุญช่วยเลือกนะครับ
แผ่นหมายเลขสองก็คือ

เพราะว่าข้ามไปนี้ไปเลยครับ